จะไม่มาจ่ายแล้วนะครับ เราคาดการณ์กันอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องนี้การดำเนินการต้องละเอียดอ่อนเราไปดำเนินการก่อน
ก็ไม่ได้นะครับเป็นการไปล่วงละเมิดสิทธิ์แต่หลังจากวันนี้ไปเนี่ยความชัดเจนต่างๆก็จะมากขึ้นในเรื่องของการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับการฟ้องร้องหรือการอะไรกัน
ก็ตามนะครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในแง่ของคนที่กำกับดูแลนะคะ
เพราะว่าทางเอกชนเองก็ชัดเจนแล้วเพราะว่าเลยเวลาในการจ่ายเงินนะคะ
แล้วก็ยกเลิกการแถลงข่าวมีเพียงหนังสือที่ออกมาตามสื่อเท่านั้นในการชี้แจง
ซึ่งเอาอธิบายกันง่ายเลยนะคะว่าที่เลยเลยเวลาจ่ายเงินไปเนี่ย
เพราะว่าคนที่เคยคุยกันไว้ว่าจะมาร่วมทุนกันนั้นก็มีปัญหาของเขาเหมือนกัน
ซึ่งเป็นผู้ร่วมทุนจากต่างชาติอันนี้ง่ายเลยนะคะ
แต่หลังจากนี้ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะมันจะอีลุงตุงนังไหม
ตอนแรกโผล่มาแจ๊สเป็นความหวังใหม่ของการแข่งขันเลยนะคะคุณผู้ชม
เรากล่าวว่าถ้ามาแบบนี้เดี๋ยวราคายังไงก็ลงแน่ค่ะ
ถ้ามีผู้แข่งขันกันเยอะยังไงคนได้ประโยชน์คือเราทั้งนั้น
แล้วยังไงต่อคะสรุปเหลือเท่าเดิมหรือเปล่า
แล้วหลังจากนี้จะประมูลกันอย่างไรต่อไปเราจะมีคลื่นใช้กันเยอะไหม
แล้วตกลงราคาค่าโทรศัพท์เดี๋ยวจะจับมือกันขึ้นหรือเปล่า
สองท่านคุยกับดิฉันในรายการคืนนี้นะคะท่านแรกค่ะ
คุณหมออยู่กศธชและก็เป็นกรรมการทางฝั่งโทรคมนาคมด้วยนะคะ
นายแพทย์ประวิทย์ลี่สถาพรวงศา
ส่วนอีกหนึ่งท่านมีบทความออกมาอยู่เนืองนะคะ
อาจารย์ช่วยทำคลอดกฎหมายด้านนี้ออกมาด้วยนะคะ
ดรสมเกียจตั้งกิจวนิชสวัสดีค่ะ

ก็ระฆังหมดยก สิบสอง แล้วครับ มันก็กลับบ้านได้อย่างเดียว

ไม่มีเจรจายืดเยื้ออรุมอร่วยกันหรือผ่อนผันเยียวยากันไม่มีนะคะ
เขียนชัดเจนว่า หาเงินมาชำระไม่ทันก็จบกันไป
แล้วก็บอกว่ากศธชมีสิทธิ์ยึดแค่เงินประกัน หกร้อยสี่สิบสี่ ล้าน
คือเงินประกันหกร้อยสี่สิบสี่ล้านบาท

คือริบหกร้อยสี่สิบสี่ล้านเนี่ยริบได้เลยโดยไม่เป็นคดี
ไม่ต้องฟ้องศาลไม่ต้องติดต่อธนาคารเช็คเงินสดขึ้นเงินได้เลย

เป็นการดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

ถูกต้องครับ แล้วต้องทำตัวเลขให้ชัดเพื่อให้ศาลเห็นด้วย
อยู่ไม่ใช่ไปตีขลุมว่าเท่าโน้นเท่านี้บาท
แล้วถ้าไม่พิสูจน์ศาลท่านก็ไม่สั่งให้ครับ อื

คือประเด็นนี้ดิฉันต้องแทรกมาที่อาจารย์สมเกียรติเพราะอาจารย์สม เกียรติบอกไว้เหมือนกันบอกว่าคงจะใช้เวลานานถ้าถึงศาลว่าค่าเสีย หายมันควรเป็นตัวเลขเท่าไหร่แล้วค่าเสียหายเมื่อตีเป็นตัวเลขเสร็จแล้วมันมีผล ครับ ใช่ครับ
เหมือนกันว่าคนที่จะมาประมูลคนต่อไปในกลุ่มคลื่นนี้เนี่ยนะคะตกลงแล้วควรจะเป็นเท่าไหร่คือมันโยงกันหมดเลยเหรอคะอาจารย์ตัวเลขอะ

แต่ว่าราคาคลื่นใหม่ที่ประมูลได้มันจะมีผลเรื่องการตีค่าเสียหาย

ก็ต้องประมูลใหม่ หรือจัดสรรใหม่
แล้วถ้าเกิดคนใหม่ไม่ได้จ่ายถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน

ส่วนนี้แหละครับเป็นส่วนที่จะมีข้อพิพาทกัน
ที่กสทช.ก็อาจจะบอกว่าต้องจ่ายมา

แจ๊สก็อาจจะบอกว่าผมไม่ได้ผิดผมไม่ต้องจ่าย
คงเป็นประเด็นที่คงเป็นคดีความกันเป็นคดีแพ่งกัน
ฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลน่าจะนานพอสมควร
คือเวลาฟ้องมันต้องมีรายละเอียดของคดี
มีค่าเสียหายที่ชัดเจน ดังนั้นสิ่งที่ดรสมเกียรติพูดเนี่ยถูก
ก็คือว่าต้องจัดสรรคลื่นใหม่ก่อน ได้เท่าไหร่ปั๊บถึงคำนวณค่าเสียหายได้
เพราะไม่ใช่ว่าสมมตินะครับ สมมติว่าขายคลื่นใหม่ได้ เจ็ดหมื่น ล้าน

ดังนั้นเนี่ยมันต้องคำนวณค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
เจ็ดหมื่น ล้านถือว่าไม่เสียหายแล้วเพราะมีคนมาซื้อไป
อาจจะเหลือ ห้าหมื่น ล้าน อาจจะเหลือค่าจัดประมูลก็ไปว่ากันครับ ค่ะ
คุณหมอคือจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะมันมีการเดาทางกันหรือยังคะ

ในส่วนของกสทชเนี่ยแยกสองส่วน ส่วนคลื่นกับส่วนแก๊ส
คลื่นนี่ชัดไม่ต้องเดาต้องเร่งจัดสรรถามว่าทำไม
เพราะคลื่นเก้าร้อยเป็นคลื่นที่ขาดแคลนในประเทศไทย
เป็นคลื่นที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเหมาะกับการให้บริการในต่างจังหวัด
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยอย่างไรเสียต้องเร่งจัดสรรนะครับ
สิ่งที่แจ๊สต้องรับเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่
ค่ะ ที่บอกว่าที่บอกว่าเร่งเนี่ยนะคะคือเดือนไหนคะตกลงแค่กรกฎาหรือเป็นปีคะ
ต้องเรียนให้ทราบว่าสิ่งที่สำนักงานแถลงเมื่อวานเนี่ย
เดือนเนี่ยเป็นกรอบเวลาตามกฎหมายปกติ
คือว่ามันต้องเอาเข้าที่ประชุมกศธชก่อน

กว่าจะประมูลมันก็เลยเป็น สี่ เดือน

แต่คงคงไม่ถึงประเภทเดือนหน้าประมูลคงไม่ใช่ครับ
ค่ะถ้าสี่เดือนนี่ถือว่าเร็วหรือช้าคะอาจารย์สมเกียจ
เพราะอาจารย์บอกว่าคือทุกวันจะมีค่าในค่าเสียโอกาส
ของการใช้คลื่นนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ?
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่คุณหมอประวิทย์พูดนะครับ
คลื่นนี้เป็นคลื่นที่ใช้และมีประโยชน์ในต่างจังหวัด

ก็เหมือนของเน่าเสียเสียไปเฉยๆเสียโอกาสครับ
เพราะฉะนั้นควรจะรีบเอามาใช้รีบมาประมูลโดยเร็ว นะครับ ค่ะ
ถ้าเอาตัวเลขกรอบที่คุณหมอบอกคือเร็วสุดสี่เดือน

เร็วสุดสี่เดือนนี่ถือว่าอยู่ในกรอบที่อาจารย์รับได้ไหมคะ?

เพราะฉะนั้นก็ถ้าเร็วได้กว่า สี่ เดือน

เพราะว่ากระบวนการต่างมันผ่านมามีส่วนคล้ายกันเยอะอยู่แล้ว

และผู้เกี่ยวข้องครั้งนี้มันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับคราวที่แล้ว

กสทช มีขีดความสามารถทำได้อยู่นะครับ

เคาะกันใหม่ไม่จำเป็นต้องไปเคาะตั้งแต่ราคาตั้งต้น หมื่นหกพัน ล้านแบบเดิม
เพราะว่ามันมีฐานเรียบร้อยแล้วนะครับแต่

เพราะว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทเป็นราคาที่
ผู้ประกอบการทุกรายคราวที่แล้วรับกันได้หมดเลยนะครับ
รายแรกที่ออกไปยังออกไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อย ล้านบาท
เพราะฉะนั้นประมูลที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาทหรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อย
น่าจะเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลไปได้อยู่นะครับ

ประมูลกี่รอบก็จะมีแค่สามเจ้าสามเจ้าสามเจ้า
เผลอจะเหลือสองด้วยซ้ำในคลื่นเก้าร้อยตอนนี้

มันรู้สึกว่าไม่ได้อะไรแล้วอะค่ะ
ไม่รู้จะลุ้นอะไรไม่มีคู่แข่งกันแล้วอะค่ะอาจารย์
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับว่าการที่มีผู้ประกอบการรายใหม่มา

ดูเหมือนดูมวยดูบอลแล้วมันสนุกแค่นั้น
แต่มันยังเป็นเรื่องที่ว่าถ้ามีรายใหม่เข้ามาในตลาดนะครับ
ต้องมาตัดราคาต้องมาให้บริการใหม่ เพื่อแข่งกับรายเก่า
ตัวนี้แหละครับผู้บริโภคได้ประโยชน์เป็นเนื้อเป็นหนัง
ถ้ามีรายใหม่เข้ามามีการแข่งขันที่แท้จริง
ผู้บริโภคประชาชนรัฐได้ประโยชน์ครับ
อาจารย์ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงตอนตอนที่มีแจ๊สแล้วตอนที่ข่าวว่าแจ๊สได้ด้วยเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นเป็นมิติใหม่ซึ่งผู้บริโภคได้ประโยชน์แน่นอนไม่ต้องตั้งคำถาม
แต่พอไม่มีแล้วตอนนี้เราก็จะกลับไปสู่ยุคเดิมสิคะถูกไหม
แต่ว่า จริงๆแล้วก่อนที่แจ๊สจะบอกว่า

เพราะมีการย้ายค่ายย้ายอะไรกันใช่ไหมครับ
ต้องมีการลดกันและไปไกลจนถึง
ต้องมีโปรโมชั่นพิเศษโปรโมชั่นลับอะไรต่างๆ

ในมุมหนึ่งนะครับในมุมที่ว่าถ้ามีการแข่งขันจริง
ผู้บริโภคได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นในฐานะผู้กำกับดูแลนะครับ
กสทช แล้วก็ใครต่อใครก็แล้วแต่ที่เป็นรัฐเนี่ยนะครับ
ต้องทำให้ตลาดการให้บริการต่างๆ โดยเฉพาะสาธารณูปโภคในประเทศไทย
ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของบริการสารพัดเนี่ยมีการแข่งขันให้มากที่สุด
ด้วยการเปิดเสรีให้มีผู้เล่นหน้าใหม่ๆเข้ามาเล่นมากที่สุด
ทำให้กฎระเบียบมันง่ายนะครับ ไม่ใช่ไปเป็นภาระ
ให้รายใหม่เข้ามาแล้วแข่งขันได้ มีโจทย์พวกนี้อยู่เยอะแยะในสังคมไทยครับ
ค่ะอาจารย์สมเกียจพูดถึงเรื่องของการเปิดเสรีมาหลายปีมากแล้วนะคะ

เดี๋ยวที่ฉันมาถามใหม่ค่ะนี่มันยิ่งลิบหลีกว่าตอนแรกอีกนะคะ
คุณผู้ชมสาเหตุที่เราคุยเรื่องนี้กันเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะรู้สึกว่า
ก็ธุรกิจเขาเราใช้โทรศัพท์ได้ก็คือได้ก็จบแล้วอะนะคะ

เพราะว่ามันมีส่วนในการบีบผู้ประกอบการได้เหมือนกัน
ตกลงแล้วสนามมีกี่คนแล้วคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์แบบไหน
คุณหมออาจารย์สมเกียจวิเคราะห์ไว้ถูกต้อง

คือต้องเรียนให้ทราบว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

หรือเพิ่มของแถมไปหมดแล้ว

ดังนั้นในส่วนที่พวกได้ไปได้ไปส่วนหนึ่งละ

จริงๆถ้าแจ๊สยังอยู่เนี่ยมันจะได้มากกว่านี้
ทำไมเขาจะกลับมาขึ้นราคาใหม่ไม่ได้คะ

ว่าเราขายลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเพิ่มจากเน็ตจากสองกิกเป็นสิบกิก

แล้วจริงๆต้องเรียนให้ทราบว่ากสทชเนี่ยติดตามอัตราค่าบริการเฉลี่ยทุกเดือน
ถ้ามันขึ้นผิดปกติเนี่ยเราต้องถามบริษัทว่าต้นทุนมันขึ้นไหม
ถ้าต้นทุนไม่ขึ้นแล้วขึ้นราคาเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติครับ
ต่อให้เขาจะพร้อมใจกันมีคำอธิบายเดียวกันก็ตามเหรอคะ
คือหลักของกสทชกฎหมายเขียนชัด กำกับอัตราค่าบริการ
สะท้อนต้นทุน นี่กฎหมายเขียนเป็นพื้นเลยอ่า
ค่ะ ถ้าต้นทุนมันเท่าเดิมแล้วขึ้นราคาเนี่ยผิดกฎหมายครับ

ที่ผ่านมากศธชไม่ค่อยรู้ต้นทุนผู้ประกอบการเท่าไหร่ ดังนั้น
ดังนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเท่าทันต้องวิเคราะห์ต้นทุน
มากๆเลย ไอ้คำว่าเห็นเงาคู่แข่งเนี่ย ค่ะ

ต้องเปิดประตูบ้านรอไว้ คือเปิด เสรีรอไว้ อืม
ให้เห็นว่าคู่แข่งจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้
ถ้าเกิดผู้เล่นในประเทศที่ทำมาหากินกันอยู่เนี่ย
กำไรกันมากเกินไปผูกขาดกันมากเกินไป
รายใหม่ก็เห็นกำไรก็อยากจะเข้ามา

อย่างเช่นสายการบินเนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนเลย ค่ะ
ลายใหม่เข้ามาผู้บริโภคได้เนื้อได้หนังได้กันตลอด
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ประตูบ้านเปิดไว้

แต่ว่าเสียดายคู่แข่งรายนี้ไปเร็วไปนิดนึง

สุดท้ายอาจจะมีการปรับโน่นปรับนี่กุ๊กกิ๊กไปกุ๊กกิ๊กมา
เปลี่ยนแพ็กเกจจนสุดท้ายแล้วเนี่ย
ผู้บริโภคอาจจะได้ดีลที่ดีจริง ๆ แบบนี้อีกไม่นานก็ได้

เสนอแก้กฎหมายทำให้เปิดเสรีกิจการโทรคมนาคมจริงๆ
เพราะไม่งั้นจะเป็นผลกระทบต่อต้นทุนของคนไทย
ทำมาหากินประชาชนประกอบธุรกิจต่างๆ

ค่ะคุณหมอคะเอาหลังจากนี้ก่อนนะคะ
คือที่เป็นไปได้เร็วที่สุดถ้าไม่มีการใช้ทางรัฐอะไรเลยเนี่ย

อย่างที่เรียนทราบคือคือไม่ต้องใช้กฎหมายพิเศษนะครับ
ถ้ากสทชลดขั้นตอนตัวเองเนี่ยสองเดือนพอมีโอกาสเห็นผลเห็นได้

ตัวอย่างเช่นเรื่องช่วงเวลาการรับฟังวิทยาสาธารณะเนี่ย
อย่างที่ดรสมเกียรติพูดคือมันคือประเด็นเดิม
มีประเด็นใหม่อาจจะไม่ไม่เท่าไหร่ตามกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจำเป็น
เราลดเวลาได้จะเหลืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ตัดไป แล้วสามสัปดาห์นะครับ ค่ะ
ช่วงที่จะเร่งเข้ากสทชเราจัดประชุมพิเศษก็ได้นะครับ
ก็ตัดไปอีก สองสาม สัปดาห์ดังนั้นจริงๆเนี่ย โดยไม่ต้องพึ่งใครนะครับ
เร็วสุดกศชทำได้สองเดือนประมูลใหม่นะคะ

อาจจะ ใช่มาตราสิบสี่ส่วนหนึ่งด้วยก็ได้ครับ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อย่างที่อาจารย์สมเกียจบอกนะคะถ้าสมมุติมีการประมูลใหม่
เอาของจริงเลยนะคะเราไม่ได้กลิ่นใครและไม่ได้เงาใครอีกเลยใช่ไหมคะที่จะเข้า
ถ้าสถานการณ์ณวันนี้คงต้องยอมรับลักษณะนั้น
เพราะว่าลายใหม่เนี่ย แจ๊สพิสูจน์แล้วนะครับ
ถ้ารายใหม่แบกราคาน้ำหนักแบบเดียวกับรายเก่าเนี่ยไปไม่ รอด ค่ะ
นั้นถ้ามีแจ๊สสองแจ๊สสามมาเนี่ยต้องจ่ายเท่ากับรายเก่าเนี่ย
รายใหม่เสียเปรียบชัดๆอยู่แล้ว ถ้าต้องการให้ประเทศนี้เกิดรายใหม่เนี่ย
ในต่างประเทศจะมีการประมูลเฉพาะรายใหม่เลย แยกเวทีกัน
คลื่นนี้ประมูลเฉพาะรายใหม่แข่งกันให้ตายเลย

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเอาสองเดือนหรือแม้กระทั่งสี่เดือนก็ตามเนี่ยนะคะ
ยังไงมีแค่สามเจ้าที่จะเข้าประมูลเผลอเหลือสองใช่ไหมคุณหมอ
หรือถ้าพร้อมใจกันไม่เข้าเลยก็เป็นปัญหาของกสทช.

และจริงกว่านั้นคือเป็นไปได้แค่สองป่ะคะ?
จริงๆสามรายผลประโยชน์ไม่ได้ตรงกันทั้งหมดนะครับ ค่ะ
ไม่ได้ตรงกันทั้งหมดมีบางรายได้คลื่นไปแล้ว
รายนี้ก็ย่อมอยากจะให้การประมูลช้าไม่เกิดขึ้น

มีรายที่ยังไม่ได้คลื่นย่อมอยากได้เข้านะครับ
รายที่มีคลื่นอยู่แล้วแต่ว่าคลื่นอาจจะไม่พอ

เพราะฉะนั้นสามรายแม้อาจจะมีการคุยกัน
แต่ผลประโยชน์ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสหัวแตกอยู่นะครับ

สามจี อืมอาจารย์คะที่อาจารย์อธิบายไปนี่

ขอพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เอาอย่างนี้หลังจากนี้นะคะสมมุตินะคะ

ถ้าจะเปิดเสรีต้องต้องจัดกระบวนกันใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

สมมุติกลับไปที่อาจารย์สมเกียจพูดมาจนปากเปียกปากแฉะแล้ว

อาจารย์คือเปิดเสรีอาจารย์ทำอะไรได้ทันสองเดือน
หรือสี่เดือนที่เขาจะประมูลไหมคะสมมุติถ้าเขาจะประมูลนะคะ

ประกาศว่าอยากให้เป็นปีทองการลงทุนใช่ไหมครับ

ที่ชัดที่สุดก็คือลดแลกแจกแถม
นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยตั้งใจทำกันได้ดีมาก
จนอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลของเรา

แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยทำน้อยไปนิดหนึ่ง
คือการทำให้กฎระเบียบมันง่ายต่อการลงทุน
โดยเฉพาะการเปิดเสรีการลงทุนตรงนี้แหละครับที่มันขาดไป
เพราะฉะนั้นอยากให้เป็นปีทองทศวรรษทองการลงทุน
ต้องเปิดเสรีกิจการโทรคมนาคม
และกิจการบริการต่างๆอีกมากมายครับคุณจอมขวัญ
โอ้โหต้องเปิด ไม่เปิดจนไม่รู้จะเปิดยังไงเลยนะคะเพราะโทรคมบ้าน
เราไม่ได้เปิดกิจการบริการอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ใครจะมาต้องย่องมานะครับคุณจอมขวัญครับ
คนต่างชาตินั้นกฎหมายห้ามเป็นผู้ประกอบกิจการโทรคมนาคมนะครับ
ในขณะที่ภูมิภาคในตอนนี้เขาเปิดกันไปหมดแล้วครับ อื
แต่ว่าโดยเหมือนกับโดยภูมิทัศน์นี่ใช้คำแบบนี้
โดยบรรยากาศโดยสิ่งที่เขารู้จากประเทศไทยเนี่ย
ธุรกิจโทรคมนาคมมันน่าลงทุนมากเลยเหรอคุณหมอ

ถ้าไม่ใช่แจ๊สจะมีใครอีกไหมคะในวงการ
คือถ้าเราไม่พูดระยะเวลาสองเดือนสี่เดือนเนี่ย
เดือนสี่เดือนผมพูดตรงๆคงเข้ามาไม่ทัน

มีการหาพันธมิตรที่เป็นสถาบันการเงิน

อย่างเช่นยุโรปเนี่ยไปลงทุนที่แอฟริกาใต้อเมริกาใต้
แม้แต่สิงคโปร์สิงเทลลงทุนที่ไทย

มันเพื่อการประหยัดต่อขนาดทำให้การแข่งขันมันสูงขึ้น

นอกจากเมืองไทยแล้วยังไปประเทศเพื่อนบ้านคือพม่าด้วย

เปิดเสรีจะมีต่างชาติเข้ามาไหม

จริงต้องเรียนให้ทราบว่า

ตามสัญญาสัมปทาน สอง ปี ค่ะ

ยังเหลือเวลานะครับแต่คลื่นอื่นจะหมดปีหกหนึ่ง

สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่อยากได้จริงเนี่ยอย่างที่อาจารย์

แต่มันไม่มีทางต่ำสิคะใช่ไหมคะ
นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการทั้งประเทศด้วยทั้งอุตสาหกรรมด้วย

แต่ราคาที่เหมาะสมเนี่ยมันต่ำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
มันควรจะเดี๋ยวค่อยกลับมาคุณหมอดีกว่า

คืออาจารย์บอกว่าคือมันเป็นภาษาเทคนิคมากเลยเนี่ยนะคะ
แต่แบบไหนที่มันจะไม่แพงเกินไป
มันจะสะท้อนมาที่ราคาที่ผู้บริโภคใช้
แต่ก็จูงใจให้มาแย่งกันเถอะมาแย่งกันหน่อยอะคะ
ก็จัดให้มีการประมูลอย่างโปร่งใสเสรีเป็นธรรม

ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเลขไหนและวิธีไหนป่ะคะอาจารย์
ก็มีส่วนครับ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงหลายอย่างนะครับ
ถ้าเป็นการแข่งขันที่เรามั่นใจได้ว่าเป็นการแข่งขันอย่างแท้จริง
เราจะเริ่มที่ราคาเท่าไหร่เริ่ม หมื่นหกพัน ล้านแบบคราวที่แล้วก็ได้
เดี๋ยวมันก็ไต่กลับมาเอง แต่ว่าถ้าไม่มีความมั่นใจหรือมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ค่ะ

แต่ว่าราคาตั้งต้นตัวหนึ่งที่ผมเขียนในบทความนะครับ
เป็นตัวที่รายแรกที่ออกจากการประมูลคราวที่แล้ว

เพราะว่าคู่แข่งหายไปหนึ่งราย

เขาเก่งว่าอาจจะมีต้องแข่งกันสี่ราย
เพราะฉะนั้นก็ดีดลูกคิดในอัตราเท่านี้แหละ

ก็เหลือสามลายเดิมคุ้นเคยกันดี
เพราะฉะนั้นเห็นอยู่แล้วว่ากำไรจะขึ้น

ตัวนี้แปลว่าตลาดโทรคมนาคมในมุมนักลงทุนเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้ากำไรตัวนี้เนี่ยมันดีขึ้น
มันจะสะท้อนอยู่ในมูลค่าคลื่นที่จะมาประมูลกัน
เพราะฉะนั้นคลื่นใหม่คลื่นเดิมเนี่ยนะครับ

ผมคิดว่าไม่ขี้เหร่กว่าของเดิมมากมายครับ
อาจารย์ เขาจะรู้สึกได้ไหมว่าเขาไม่ต้องรีบก็ได้
เพราะอาจารย์ก็บอกเองเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันทิ้งระยะออกไปนะ

ถ้ารัฐจะเอามาประมูลกสทชจะเอามาประมูลนะครับ
แล้วเป็นกฎกติกาที่มันแฟร์มันโปร่งใสแล้วคนเห็นกันอยู่
ผมคิดว่าผลประโยชน์ของสามรายไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว
ที่จะอยากจะยื้อให้การประมูลไม่เกิดขึ้น

อย่างที่เช่นกสทช แถลงที่สำนักงานเมื่อวานนี้
แล้วถ้าเกิดราคานี้ไม่เอา ก็จะแขวนไว้ปีหนึ่ง

เพราะฉะนั้นถ้า ไปตั้งราคาตั้งเงื่อนไขแบบนั้น อืม

เอาราคาที่คนรับได้แล้วก็ประมูลให้มันไต่ขึ้นไป
อาจารย์สุดท้ายก่อนมาปิดท้ายที่คุณหมอประวิทย์ค่ะ
อาจารย์คิดว่า กรณีแย่ที่สุด ที่จะเกิดขึ้น

ราคาไม่มีคนประมูลโทษนะคะดิฉันก็ชอบคิดแบบ

ประเทศไทยมันต้องมอง scenario ไว้เยอะนะครับ
เพราะมันมีคนคิดพิสดารเยอะอยู่เหมือนกัน
แต่ถ้ากำหนดเงื่อนไขดีๆนะครับ
อย่างที่ผมบอกตั้งแถวๆเจ็ดหมื่นล้านลดลงมานิดหน่อยได้ ค่ะ

คลื่นเก้าร้อยนะครับทั้งสองย่าน

คุณหมอในระหว่างนี้หรือดิฉันไม่แน่ใจว่า
เจ้าใหม่จะเข้ามาหรือไม่หรือการประมูลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ผู้บริโภคจะถามกศธชก็คือว่า
คุณหมอแน่ใจไหมว่าดิฉันและคุณผู้ชมจะไม่ใช้ของแพงกว่านี้แล้ว
อาวุธอันนึงที่พวกยังมีอยู่คือการย้ายค่ายนะครับ
ดังนั้นตอนนี้ผู้บริโภคเป็นตัวตัดสิน ว่าถ้าอยากให้ราคาถูก
ต้องแสดงออกโดยการไปหาโปรที่ดีกว่า คุณภาพสูงกว่าราคาต่ำกว่า
คือย้ายบ่อยย้ายให้เห็นว่าเราเปรียบเทียบอยู่นะ
ถูกต้อง แล้วหลังจากนั้นจะเป็นแรงกดดันแต่ละรายก็บอกว่าไม่ต้องย้ายหรอก ค่ะ
ฉันลดให้เองฉันลด ให้เอง นั่นคือสิ่งที่กำกับดูแลโดยผู้บริโภคที่แท้จริงครับ ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับไปย้ายบ้างดีกว่า ขี้เกียจ มานาน แล้วจะได้โปร ลับฮะ

คือตอนนี้ยังสามารถยังมีกลไกอยู่ เรายังมีอาวุธอยู่แม้จะอาวุธจะแบบเล็กๆนะเป็นหอกเล็ก ใช่ครับ

ค่ะคุณหมอตอนนี้มันมีข่าวอะไรที่คุณหมอกลัวมากที่สุดว่ามันจะเป็นจริงไหม
สำหรับการประมูลหรือว่าผู้บริโภคจะเสียประโยชน์จากการที่แจ๊สไม่จ่ายเงินคราวนี้

คือจริงๆที่ผมกังวลเนี่ย ตอนนี้แต่ละคนเล่นแสดงบทบาทเหมือนกับต่อรองราคาทำเป็นไม่สนใจจริงๆอยากได้นะครับ
แต่เห็นว่าราคาสูง ตรงเนี้ยถ้าสุดท้ายถ้าสุดท้ายแล้วเกิดไม่กล้ากลับมาประมูลจริง ทุกคนเสียประโยชน์นะครับ
คุณจอมขวัญล่ะครับ เล่นตัวอยู่ได้ไม่ยอมแต่งงานสักที
หมดเวลาพอดีนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปไม่ถูกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลากันไปก่อนสำหรับถามตรงนะคะอีกสักครู่ต่อที่ไทยรัฐนิวส์โชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ